ที่อยากจะให้นครนั้นอวยพรให้
ไปดูนะว่าเขาอวยพรว่าอะไร
ออกอากาศได้เหรอ ออกอากาศได้ไหม

คนรักเขาทั้งประเทศนะ และพี่จะมีที่ยืนเลย เห็นนักคอมด่าไปทีนึงแล้วคนทั้งประเทศก็ด่านักคอม
คุ้มเห็นเห็นลงทุนครั้งเดียวเกลียดกันทั้งประเทศ ผมไม่ต้องยั่วโมโหก่อนต้องกวนตีนเขาก่อน พ่อด่าเลยจะเป็นตัวนะเราอยู่
วัน อยู่หลายวัน อยู่หลายวัน

อ่านะฮะเออ

นั่นนะตามสไตล์ของที่นครเขาชอบด่า

นี่เป็นคำประจำของนครใช่เป็นคำประจำ
แต่ว่ามันปังแล้วดูแบบ
มันขำ ขำไม่ได้ดูแบบรู้สึกแบบถูกด่าจริง ๆ เลยนะฮะ
คือพี่ตูนเขาก็บอกว่านี่เขาปลื้มปริ่มเหลือเกิน

เขาลงอินสตาแกรมบอกนี่เป็นอีกหนึ่งวันดีในชีวิตนะ
บอกขอบพระคุณเหลือเกินที่ช่วยสารฝันนี้ของผมให้เป็นจริงนะครับ